ตอนนี้ก็กระทบกันทุกอาชีพนะคะ
สำหรับการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ลิเกค่ะคุณผู้ชม
ทีนี้หลายชีวิตที่อยู่ในคณะลิเกทำไงคะ
เขาบอกว่าพลิกวิกฤตเป็นโอกาส
ไปเปิดร้านขายข้าวแกงสิบบาท
แล้วร้องลิเกไปตักแกงถุงไปแบบนี้
เราคนซื้อเราก็เพลินนะเราคนนั่งทานเราก็เพลินนะ
แล้วลูกค้าที่นี่เขาก็บอกเพลินจริงนะคะ
เห็นไหม เนี่ย บรรยากาศอย่างที่เห็นนี่แหละค่ะคุณผู้ชม
นี่คือนายสะเทือนนาคเมืองหรือว่าครูเพนะคะ
เป็นหัวหน้าคณะลิเกคลองขลุงบำรุงศิลป์ค่ะ
แล้วก็ปากก็ร้องลิเกสร้างสีสันความสุขให้กับลูกค้า
เมนูก็มีหลากหลายให้เลือกแล้วค่ะ
แกงเขียวหวานไข่พะโลกแกงส้มต้มจับชายขนมต้ม
ลูกค้าแวะเวียนมาหารับประทานกันนะฮะ
มีทั้งเจ้าหน้าที่อำเภอพนักงานบริษัท
กลุ่มผู้ปกครองและประชาชนคนทั่วไปเห็นไหม
ครูเพเล่าบอกว่าเจอสถานการณ์โควิดเข้าไป
ก็เลยทำให้งานที่เคยถูกจองก่อนหน้านี้ถูกยกเลิกหมดเลยนะคะ
ชาวคณะลิเกทุกคนก็ต่างลำบาก

พลิกวิกฤตเป็นโอกาสเปิดร้านขายข้าวแกงซะเลย

ขายหน้าที่ทำการคณะลิเกภายในหมู่บ้านหมู่ที่สองตำบลคลองขลุง
จังหวัดกำแพงเพชรนี่แหละค่ะเพื่อหารายได้เลี้ยงชาวคณะลิเกแล้วก็ครอบครัว
ยามที่ไม่มีงานจ้างคณะลิเกแบบนี้นะคะ
เนื่องจากว่าตัวครูเพเองเนี่ยท่านมีฝีมือในการทำอาหารแล้วก็ขนมอยู่แล้วไง
นี่ไงจะได้ใช้ฝีมือที่อาจจะไม่ได้ใช้ตอนที่ เล่นลิเกนะได้ใช้ก็คราวนี้แหละค่ะ
ก็จะทำเมนูสลับสับเปลี่ยนกันหลากหลายเมนูให้กับลูกค้าได้เลือกรับประทาน
หากจะตักเป็นกับข้าวถุงก็ขายถุงละสิบบาททุกเมนู
ใครจะนั่งทานที่ร้านก็ได้สิบห้าบาทเท่านั้นนะคะ
เห็นไหมได้ทั้งผู้ขายแล้วก็ได้ทั้งผู้ซื้อด้วย
เพราะทำให้ชาวบ้านเนี่ยซึ่งเป็นผู้ซื้อเนี่ย
ได้ซื้อกับข้าวกินในราคาประหยัดยุคโควิดระบาดแบบนี้
แล้วก็หาเงินค่อนข้างลำบากนะคะ
เผบอกว่าเราดีใจที่ได้มีโอกาสช่วยเหลือคนในสังคมบ้าง
ช่วงนี้แม้จะไม่มีงานแสดงใดถึงจะเครียดแค่ไหนก็จะสู้
อย่าลืมนะครับบาทนะครับเนื่องจากเรา เนื่องจากครูเนี่ยสู้เพื่อทุกคน ส่วนใคร ที่อยากมาอุดหนุนก็ มาอุดหนุนได้ ทุกวัน นะคะ
ตั้งแต่เช้าจะหลดเย็นเลยค่ะ
สำหรับคณะลิเกนะคะตอนนี้ก็มีการเปิดศูนย์เฝ้าระวังทางวัฒนธรรม
สถานศึกษากลุ่มเด็กด้อยโอกาสชุมชนหลังอำเภอคลองขลุงด้วย
ซึ่งอยากให้เด็กเข้ามาเรียนรู้แล้วก็ฝึกหัดการแสดงลิเก
เพื่อหารายได้เป็นทุนการศึกษาในยามว่างด้วยก็ดีนะคะ
อืม เหนือสิ่งอื่นใดข้าวแกงน่ากินมาก
ว่าแล้ว เห็นนิ่งไปอ๋อโฟกัสอยู่ที่ หม้อ ไข่พะโล้ ถูก